นี้นะคะเราเริ่มกันที่พี่บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์คุณผู้ชมค่ะ
นำทีมมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะเดินเคาะประตูบ้านเลยนะคะ
แจกหน้ากากอนามัยค่ะพร้อมเงินห้าร้อยบาทมีข้าวสารด้วยนะคะ
แล้วก็อาหารแห้งที่ชุมชนอุทัยรัฐซอยปฏิพัฒน์สิบห้าเขตพญาไทค่ะ
ปรากฏว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะทำให้ทั้งคู่ได้เจอกับอดีตนักแสดงเนธดาวนภาพันธ์
ซึ่งเป็นดาราหนังยุคสมบัติเมธานีกรุงศรีวิลัยค่ะ
ท่านก็ใช้ชีวิตสุดรันทศเลยค่ะป่วยติดเชื้อในกระแสเลือด
จนต้องตัดขาซ้ายทำงานไม่ได้ลูกสาวเองค่ะก็ไม่สบาย
คุณป้าเนธดาวค่ะเลยต้องย้ายมาอยู่ห้องเช่าเล็กข้าวของเนี่ยรกรุงรังเลยค่ะ
คุณเนธดาวเล่าทั้งน้ำตาว่าตอนนี้ค่ะทุกข์หนัก
เพราะว่าติดค่าเช่าบ้านมาหลายเดือนแล้วและอีกหนึ่งความช่วยเหลือที่อยากจะได้นะคะ
ก็คือวิวแชร์ไฟฟ้าค่ะเพราะว่าอันเดิมที่นั่งมันพังไปแล้วค่ะ
คุณเนธดาวนภาพันธ์ ช่วยเหลือหนูหน่อย
ตอนนี้ลำบากมากนะครับผม ลำบากมากค่ะ น้ำไม่ออกไป จะไปที่ไหน
เคก็เดี๋ยวเอาเงินนี้ไปจ่ายค่า
และเพื่อความมั่นใจไม่ให้เกิดดราม่านะคะ ก่อนจะมอบเงินช่วยเหลือให้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย
พี่บินก็ขอดูบัตรประชาชนค่ะเช็คว่าใช่คุณเนธดาวตัวจริงหรือเปล่า
พอตรวจเช็คกันเรียบร้อยก็มอบเงินให้ค่ะแล้วก็ให้ทีมงานจดเบอร์โทรศัพท์ไปด้วย
เพื่อจะได้ช่วยเหลือในเรื่องอื่นต่อไปนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะก็ไปช่วยเหลือกลางชุมชนแออัด
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเจ้าตัวนะคะได้เดินทางไปกรมประชาสัมพันธ์
เพื่อขอรับเงินเยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท
โดยคุณอาแสงสุรีนะคะเผยว่าตอนนี้ตนเองเดือดร้อนมากเลย
ไม่มีงานไม่มีเงินมาเกือบสามเดือนแล้ว
ที่ผ่านมาค่ะจึงได้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาไปแล้วนะคะประมาณห้าครั้ง
วันนี้ค่ะจึงเดินทางมาขอตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่
โดยคุณอาค่ะยังโชว์ลูกคอเพลงด้วยนะคะ
รักสาวเสื้อลายเพลงนี้ล่ะเพลงดังเลยนะคะ
ให้กับพี่น้องนักข่าวเนี่ยได้ฟังกันด้วยนะคะ ค่ะ
นี่ไงนะคะเป็นบทเพลงที่คุ้นเคยนะคะ

ใช่แล้วแล้วก็ยังคงตราตึงใจกันอยู่นะ

ที่เกิดขึ้นจากน้ำใจคนในวงการบันเทิง